คนสวยใจบุญอย่างพี่บุ๋มปนัดดากันบ้างดีกว่าค่ะ
เมื่อวานนี้เดินทางไปมอบเครื่องฟอกอากาศนะคะ
ให้กับผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทหารอากาศศรีกัน
กรมแพทย์ทหารจำนวนยี่สิบห้าเครื่องนะคะ
มูลค่ากว่าหนึ่งล้านห้าแสนบาท
โดยพี่บุ๋มยืนยันว่าจะมอบอุปกรณ์ต่าง
ให้โรงพยาบาลอีกหลายแห่งทั่วประเทศ
เพื่อไว้ใช้รับมือหากเกิดการระบาดรอบ๒
ปลดล็อกดาวน์ประเทศค่ะ
โควิดเนี่ยใกล้ที่จะลดลงแล้วที่เราเห็น
แต่นั่นหมายถึงว่าเรายังไม่ได้ปลดล็อกดาวน์

เครื่องนี้เนี่ยก็จะช่วยในส่วนของเขาเรียกว่า
สแกนแล้วก็ฆ่าเชื้อตั้งแต่หน้าประตูทางเข้าให้เลยค่ะ
ตรงนี้เนี่ยจะช่วยเซฟชีวิตคุณหมอได้มากขึ้น

ก็คือข่าวคุณครูข่มขืนนักเรียน

โดยเฉพาะเพื่อนครูที่ออกมาปกป้องกัน
เกี่ยวกับเรื่องนี้พี่บุ๋มได้เข้าไปอยู่ในคณะกรรมการแก้ไขกฎหมาย

หลังหมดโควิดจะลุยจัดการเรื่องนี้ให้ได้แน่นอนค่ะ

เราไว้ใจว่าโรงเรียนจะดูแลลูกเราเป็นอย่างดี

คุณก็ต้องรู้ตัวและยับยั้งชั่งใจตัวเอง
หมายถึงว่าคุณไม่ควรที่จะไปทำลูกเขา
แล้วที่โมโหเนี่ยคือตักกะของเพื่อนเขาน่ะ

คือคนเราเพื่อนเราเนี่ยนะมีทำผิดได้
แต่คุณก็ควรไปให้กำลังใจส่วนตัว
ไม่ใช่มานั่งให้กำลังใจออกสื่อกันอย่างนี้

คนแบบนี้ต้องตรวจสุขภาพจิตค่ะ

ดังนั้นนั่นหมายถึงว่าสามารถเสนอชื่อ
หรือยื่นเรื่องฟ้องร้องอะไรทุกอย่าง
ขอความช่วยเหลือในการตรวจสอบได้เลย
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเสียงและเป็นกำลังสำคัญนะคะ
ในการแก้ไขแล้วก็ช่วยเหลือเรื่องของการข่มขืน